ก่อนหน้านี้นะคะเช้าสดใสนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการทำลายขยะ
ธนาคารขยะหลายครั้งด้วยกันนะคะ
ก็มีการเห็นความสำคัญมากขึ้น
โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ชุมชน สิบแปด ชุมชน
ได้ร่วมมือกันสำหรับโครงการกำจัดขยะ
ชื่อว่าโครงการสารพลังเครือข่ายชุมชนท้องถิ่น
สู่การจัดการสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนค่ะ
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะนายบุญส่งเตชมณีสถิตค่ะ
ได้เปิดงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
สารพลังเครือข่ายจัดการสิ่งแวดล้อม
โดยมีผู้แทนชุมชนต้นแบบ สิบแปด ชุมชนนะคะเข้าร่วมค่ะ
มีการแสดงนิทัศกาลผลงานของชุมชนต้นแบบ
ที่กำจัดขยะได้เป็นอย่างดี
ปัจจุบันเชียงรายค่ะต้องกำจัดขยะถึงวันละหนึ่งล้านสองแสนกิโลกรัม
ทำให้แต่ละวันแต่ละปีนะคะมีปริมาณขยะมหาศาล
ขณะที่ทั้งจังหวัดนั้นมีแหล่งกำจัดขยะที่ถูกสุขลักษณะ
จริงสองแห่งเท่านั้นทำให้มีปัญหาเรื้อรังนะคะสำหรับในจังหวัดเชียงราย
จึงใช้วิธีการแก้ไขสองส่วนด้วยกัน
คือการลดขยะตั้งแต่ต้นทางด้วยการให้ประชาชนลดการทิ้งขยะ
นำบางส่วนไปรีไซเคิลเช่นขวดพลาสติกกระป๋อง
ก็ให้แยกไปรวมกันไว้เมื่อครบหนึ่งสัปดาห์จะมีพ่อค้าเข้าไปรับซื้อ
เงินที่ได้อาจจะเป็นเจ้าของขยะ
หรือว่านำเข้ากองทุนส่วนรวมก็ได้
อีกหนึ่งวิธีการนำขยะไปทำเป็นปุ๋ย
ซึ่งปัจจุบันมีการส่งเสริมค่ะ
สำหรับการหมักขยะแบบนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อกี้เห็นรีไซเคิลเป็นชุดเป็นตระก้าสาร
ก็มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนะครับแต่นำให้มาเป็นคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ สำคัญ